เรื่องนี้พาดหัวหน้าหนึ่งเป็นตัวรองด้วย
เริ่มประเดิมวันนี้เปิดให้ยื่นคำขอกู้
กับเอกสารสามส่วนลุ้นบ้านล้านหลังนั่นเอง
ใครที่ยื่นเรื่องไว้แล้วต้องไปธนาคารนะครับ
ก็เตรียมเอกสารสามส่วน

ไปธนาคารกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชม
โมงเช้าที่ทอศสำนักงานใหญ่นะคะ
โดยนางสาวสุธาทิพย์ธรรมสิริพนักงานบริษัท
เป็นคนแรกนะที่เดินทางมายื่นเอกสารขอสินเชื่อ
เพื่อที่จะซื้อห้องชุดในโครงการบ้านล้านหลัง
ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสสำนักงานใหญ่ มาตั้งแต่หกโมงเช้าอะค่ะคาดหวังว่าจะได้รับการอนุมัติสินเชื่อ เนื่องจากโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ผู้ที่มีประวัติติดเครดิตบูโรเนี่ย ครับ
สามารถที่จะยื่นกู้ได้ไปฟังเสียงคนที่มาแต่เช้าตรู่หน่อยนะคะ
คิดว่าเครดิตบูโรไม่มีทางจะไปกู้อะไรได้
หรือจะไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านได้เลยเหมือนประวัติมันเสียไปเลยอะค่ะ

เพราะว่าจากสมัยก่อนที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาธนาคารมากู้เกี่ยวอะไร
เกี่ยวกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่เคยคิดเลย
แต่ว่าพอเขามีโครงการนี้มาแล้วก็มีข่าวสารออกมาให้ดูเรื่อย
ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนิดนึงอะค่ะ
ก็เลยอยากจะเข้ามานิดนึง
นี่คุณสุธาทิพย์ถือว่าเป็นคนกลุ่มแรกนะคุณนะ
คนกลุ่มแรกที่ไป ลงชื่อลงรายละเอียดจองไว้แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มในเงินก้อน ห้าหมื่นเก้าพัน รายแรกนะครับ
ค่ะก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะคนก็มาเยอะเลยเมื่อเช้า
มายื่นเอกสารกู้สินเชื่อบ้านหลังแรก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเตรียมทั้งเก้าอี้เสริมต่างเนี่ย

โดยทางด้านกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
นายฉัดชัยสิริไลก็เปิดเผยว่ามีผู้จองสิทธิ์
สินเชื่อทั่วประเทศทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน รายค่ะ
ก็จะมีการทยอยพิจารณาศักยภาพของผู้ขอสินเชื่อในล็อตแรกก่อน
ในล็อตแรกเนี่ยก็คือ ห้าหมื่นเก้าพัน ราย ให้เสร็จภายในช่วง สอง เดือนนะคะ ล็อตแรก ห้าหมื่นเก้า

เราจะพยายามพินาให้เสร็จเนี่ยภายในสองเดือน
หลังจากนั้นจะได้เห็นยอดว่ามีผู้ที่ผ่านเท่าไหร่
แล้วก็มีผู้ที่ต้องที่ธนาคารต้องเข้าไปช่วยเหลือในโครงการ

เดี๋ยวในการประชุมบอร์ดวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะครับ
ทางฝ่ายจัดการก็จะเสนอเรื่องในการที่จะ

จากเดิมที่ว่าเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการขยายวงเงินนะครับ

ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแรกเนี่ยนะคะก็สามารถยื่นคำขอกู้กับทางธอส.ได้
ตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
นี่กลุ่มแรกนะ ใช่ค่ะและผู้จองสิทธิ์ส่วนที่เหลือ
กำหนดให้ยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่หนึ่งเมษายน
ไปจนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน

ก็เอกสารแสดงตัวตนบัตรประจำตัวประชาชนอะไรเหล่านี้นะครับ
แล้วก็เอกสารแสดงรายได้นะครับ
แล้วก็เอกสารแสดงหลักประกันหรือที่อยู่อาศัยที่ต้องการซื้อ
เช่นสัญญาจะซื้อขายราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาท
รวมถึงอย่าลืมเอานี่ไปด้วยคุณ
อันนี้คือคนกลุ่มแรกนะครับ